เวลาที่ขับรถไปแล้วรถยางแตกเนี่ยอันนี้อันตรายแล้วนะ
แล้วลองคิดสภาพดูนะถ้ารถที่บรรทุกมาหนัก
หนักสักเท่าไหร่เดีย ห้าพันกิโลกรัม เท่าไหร่

แล้วรถยางแตกอีกสภาพอย่างนี้เลยคุณผู้ชม

ระวังระวังไอ้หนุ่ม

อยู่ ดีน้องเอารถอยู่ เหลือไปนิดเดียวเอง มากี่ตันเนี่ย ห้าตันกว่า โอ้โห กระบะคัน ลุ้นอยู่
นิดเดียวอะ ใช่ค่ะแล้วอะไรอะแบกมาห้าตันกว่าจังหวะเนี้ยที่ โอ้ประกายไฟแลบเลย

ผู้ชมคะหวาดเสียวแล้วใช่คิด
ว่าจะเทคิดว่าจะพลิกคว่ำจะมีคนเจ็บจะมีคนตายแล้วอะแล้วคนที่

เกือบแล้วเกือบแล้วบรรทุกมากี่ตันเนี่ยแล้ว
รถคันนั้นน่ะบอกว่าห้าตันกว่าโอ้โหแบกมันหนักเลยนะคะ
เหตุการณ์นี้นะคนขับรถ

อย่างน้อยสติดีฝีมือดีประคองเอาไว้ได้
ขนาดรถนี่แบบเป๋ไปเป๋มาแล้วนะคะรถคันนี้ยางแตกคุณผู้ชม
แล้วประกายไฟมันก็แลบมาแบบนี้นะมีคนไปคอมเมนต์ด้วยนะ
ก็ถามเจ้าของคลิปแหละเวลาที่ยางระเบิดห้ามเบรกเหรอครับ
หรือว่าห้ามเหยียบคลัชเจ้าของคลิปก็มาตอบบอกว่าอ้าวห้ามเหยียบเบรกสิ
เหมือนกับในคลิปที่เขาบอกอย่าเบรกอย่าเบรกอย่าเบรกอย่าเบรกเนี่ย
แล้วก็มีคนมาบอกว่าอันตรายมากนะบรรทุกขนาดนี้เนี่ย
คิดดูสิสเปคบรรทุกได้ตันหนึ่งถูกไหมแต่นี่คือเกินมาห้าเท่าอะคุณผู้ชม
ชีวิตยังรอดอยู่คนมาคอมเมนต์บอกโอ้โหนี่บุญสุดเลยนะเนี่ย
ที่รอดมาได้ขนาดนี้ค่ะ ครับ